อย่างหนึ่งนะที่ดิฉันบอกว่าพอไปสัมภาษณ์ในรายการ

นักสืบโซเชียลนี่เขาจ้องหน้าจอเลยนะคุณ

ใช่ค่ะแล้วก็ทำงานทันทีนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมดูข่าวนี้หน่อย

เขาจับโป๊ะยังไงคุณอริยาเล่าให้ฟังให้เข้าใจหน่อย
คือเรื่องรูปเอาสรุปง่ายนะ
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยรูปที่เอามาใช้ในรายการ
มันบางช็อตมันจะต้องเป็นภาพต่อเนื่องกันไม่ใช่เหรอ

อีกภาพมันช็อตใกล้เคียงคันขยับตัวนิดเดียว

ถูกต้องแต่ทำไมทำไมมันกลายเป็นแบบอ้าวสองทุ่มแล้วก็ไปสี่ทุ่มเลย

จริงไอ้วันที่พิกัดสถานที่เวลา

คุณปรับว่าคุณอยู่ปารีสก็ได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไล่เรียงเรื่องรูปก่อนละกันนะคะ
ก่อนที่จะไปดูนักสืบโซเชียลเขาทำงาน
รูปเนี่ยที่เอามาให้ดูเป็นเซตภาพเลยค่ะ
รูปแรกเนี่ยรูปของคุณกติกกับคุณตังโมนั่งอยู่บนเรือ

คุณผู้ชมดูพิกัดด้านบนอำเภอเมืองนนทบุรี
รูปนี้แซนเป็นคนถ่าย
แล้วระบุเวลาคือห้าโมงเย็น

รูปที่สองเนี่ยพิกัดก็คือปากเกร็ด

ซึ่งคุณกติกบอกว่าก็เนี่ยโมจัดท่าทางให้หมดเลย

แล้วรูปนี้แตงโมใช้มือถือของคุณกติก
ถ่ายตอนห้าโมงสี่สิบสามนาที

มือถือหลักที่สำคัญคือมือถือของกระติก

ดูรูปที่สามค่ะก็เป็นรูปอาหาร
นี่พิกัดคือที่สามโคกปฐุมธานี

กระติกใช้มือถือของตัวเองถ่ายตอนหกโมงห้าสิบเอ็ดนาที

รูปที่สี่หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วเป็นดาวบนท้องฟ้า
คุณกติกบอกแบบนี้ว่าอันนี้คุณกติกถ่ายเองจากบนเรือ

อยู่ที่สามโคกปฐุมธานีเหมือนกันสองทุ่มเก้านาที
แล้วรูปที่ห้ารูปที่ห้าเนี่ยเป็นผิวน้ำ
ถ่ายตอนสองทุ่มยี่สิบหกนาที ที่ เอ่อ อำเภอเมืองปทุมธานี รูปนี้ ครับ ครับ
และรูปที่หกเป็นรูปคุณกติกกับคุณตังโม
รูปนี้เขาบอกว่าคุณแซนถ่ายให้ใช้มือถือกระติกถ่าย สามทุ่มห้าสิบหก ส่วนรูปที่หกคือรูปที่เจ็ดค่ะคุณกติกโพสต์ท่าอยู่ ครับ
จะเห็นเหมือนกับมีผู้หญิงเล่นมือถืออยู่

แล้วไทม์ไลน์คือสี่ทุ่มหกนาที

คุณผู้ชมส่องไปดูผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างหลังหน่อยนะ
คือมีคำถามนะว่าตกลงคนนั้นน่ะ

ใช่แล้วก็รูปสุดท้าย

คือตรงสะพานพระรามแปดตอนสี่ทุ่มสิบสามนาที
คุณกติกบอกว่าเนี่ยคุณตังโมใช้มือถือของคุณกติกถ่ายรูปให้
หลังจากนั้นอีกสักประมาณสิบห้านาทีเนี่ย คุณตังโมก็ตกน้ำ
แต่ก่อนจะตกน้ำน่ะคุณแตงโมเหมือนกับกำลังง่วน
อยู่กับการหาโทรศัพท์มือถือของคุณตังโมเอง
แล้วคุณกติกก็บอกว่าอยู่ในช่องใส่แก้วน้ำบนเรือ

ก็เลยเก็บใส่กระเป๋าถือของคุณกติกเอาไว้

ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ตกเรือ
ทีนี้อย่างที่คุณผู้ชมได้ดูอะค่ะ
นักสืบโซเชียลเขาก็ดูไปพร้อมกัน
แล้วเขาก็บอกว่ามันการลำดับรูปผิดปกติหรือเปล่า

คือเขาบอกว่าพิกัดในการถ่ายรูปตรงสะพานพระรามแปดเนี่ย

แต่ละพิกัดที่มีการถ่ายรูปเหมือนกับว่าถ่ายแค่รูปเดียวเหรอ
จริงมันต้องมีรูปหลายรูปหรือเปล่า
คือรัวหลายช็อตเพราะว่าผู้หญิงเขาจะถ่ายแบบถ่ายสิบเลือกหนึ่ง

เออแล้วนอกจากนั้นเขาก็บอกว่า

อยากจะเอามาเรียงร้อยกันยังไงก็แก้ไขได้หมดนะ
อืมนี่คุณผู้ชมลองดูไหมอันนี้ที่นักข่าวของเราลองทำเองเลยนะ
คือเอาง่ายนะถ้าคนในโลกโซเชียลเขาบอกขายปริศนาได้เลย
ก็คือเหมือนว่าคุณจะสร้างหลักฐานใหม่หรือเปล่า

คุณสร้างหลักฐานใหม่หรือเปล่าระบุเวลาใหม่หรือเปล่า

คุณจะเอาไปออกในรายการเอาไปโชว์ให้พิธีกรดูยังไงก็ได้
แต่ถ้าใช้มือถือไอโฟนมันสามารถที่จะปรับที่จะเปลี่ยนช่วงเวลาและสถานที่ได้
ใช่ค่ะเดี๋ยวลองดูที่นักข่าวของเราทำนะคะ
อย่างที่เห็นว่าอันนี้นะคะจะขึ้นว่าอำเภอเมืองนนทบุรีบางกะสอ
ถ่ายเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาช่วงเวลาสี่ทุ่มสิบสามนาที
ซึ่งถ้าเราเลื่อนไปอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะเห็นด้านล่างว่ามันมีการให้ปรับนะคะ แก้ไข
เลือกวันที่ค่ะ เมื่อกี้บอกว่าศุกร์ที่ยี่สิบสามถูกไหมคะ
เราก็เลือกเป็นวันเกิดเหตุก็ได้
ตอนสี่ทุ่มก็เปลี่ยนเวลาเป็น สี่โมงสิบสาม
แล้วก็ปรับ เนี่ยค่ะ ด้านบนก็จะเปลี่ยนละ
เปลี่ยนในเรื่องของช่วงเวลาถามว่าเปลี่ยนสถานที่เช็คอินยังไง
เปลี่ยนได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ไปเลือกที่ตรงนี้นะคะ
อะ แล้วก็ปรับ เห็นไหมคะว่ามันจะสามารถเปลี่ยนได้
เป็นกรุงเทพศรีกัน สิบสี่ กุมภา สิบหกนาฬิกาสิบสามนาที
นี่ค่ะที่นักข่าวของเราลองทำให้ดูแล้วก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหม
จริงมันสามารถทำได้มันสามารถปรับได้
แล้วส่วนเรื่องของเมื่อกี้ที่ดิฉันบอกว่า
จริงมุมเดียวกันจุดเดียวกันมันควรเป็นภาพถ่ายต่อเนื่องหรือเปล่า
แต่ทำไมเวลาเนี่ยมันดูกระโดดจังเอางี้คุณผู้ชม
นักสืบโซเชียลเขาตั้งข้อสังเกตแล้วเขาคิดว่านะ
ภาพน่ะจริงมันควรจะเรียงแบบนี้อันนี้คือตอนวิวข้างหลังเป็นสะพานพระรามแปดนะ
เนี่ยค่ะภาพแรกเนี่ยมันควรจะเป็นช็อตตรงนี้ที่คุณตังโมคู่กับคุณกติก
ตอนสามทุ่มห้าสิบหกในในเฟรมแดงข้างบนนะครับ
แต่เขาคิดว่าจริงภาพที่สองน่ะมันควรจะเป็นภาพคุณกติกคนเดียว
ตอนสี่ทุ่มสิบสาม อ่า อีกภาพหนึ่งนะคะ อืม ครับ
อีกภาพหนึ่งที่เป็นคุณกติกคนเดียว อะเนี่ยเขาบอกว่าควรควรนี้เป็นภาพที่สอง อ่าฮะ
แล้วภาพที่สามคือภาพเมื่อสักครู่ครับที่คุณกติกนั่งอยู่แล้วก็เห็น
มีผู้หญิงเล่นมือถืออยู่ด้านหลังแต่เวลาที่เอามาออกในรายการเนี่ย
อ๊ะทำไมเวลามันเรียงแบบกระโดดไปกระโดดมามันจะมีการปรับเรื่องของเวลาหรือเปล่า
อันนี้ในโลกโซเชียลเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะ คือชาวเน็ตเขาไปจับตรงไหนรู้ไหมคุณ
วิธีการในการขยับตัว ไปถ่ายยังจุดอื่นๆ ที่บอกว่าถ้าถ่ายหน้าเรือ ค่ะ ใช่
ถ่ายคู่กันสองคนให้แซนเป็นคนถ่ายให้
หลังจากนั้นถ้าแตงโมลุกออกมาจากกระติกแล้ว
ก็จะเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ถ่ายกระติกคนเดียว
ถูกต้องคุณเข้าใจไหมคือกระติกก็ยังนั่งอยู่หัวเรือนั่นแหละ
ตอนแรกถ่ายกับแตงโมแต่เดี๋ยวถ้ากระติกจะถ่ายคนเดียวนะ
ก็นั่งอยู่ตรงนั้นเลย ไม่ต้องขยับไปไหน แล้วถ้าจะขยับไปเนี่ย ใช่ ใช่
ก็ไปขยับนั่งอีกที่หนึ่งนะครับ เขาก็เลยเรียงกันมาแบบนี้
อย่างเช่นคุณถ่ายกับแตงโมอยู่คุณอยู่หน้าเรือใช่ไหม
ถ้าคุณแตงโมลุกขึ้นมาคุณกติกก็ยังคงอยู่หน้าเรือสิ
เพราะฉะนั้นเฟรมข้างหลังภาพมันก็จะต้องเป็นในมุมเดิมในจุดเดิมไง
ไม่ใช่คุณถ่ายพระรามแปดอยู่แต่คุณลุกไปถ่ายอีกมุม
มันจัดยาก มันจัดยากมันลุกยากมันเดินยากมันอะไรแบบนี้
คือชาวเน็ตเขาก็เลยไปจับโป๊ะตรงนี้
แล้วก็เดี๋ยวนี้มือถือมันเป็นแบบอะไรนะคุณ

มันก็ระบุพิกัดให้เลยอะไรประมาณนี้
แต่นี่แหละเขาก็เลยบอกไงว่าต่อให้มือถือมันระบุพิกัดไง
เอาตรงนี้มาเป็นหลักฐานแต่พอมันปรับได้มันเซ็ตได้
มันก็ทำให้เราระบุพิกัดแบบเปลี่ยนไปได้เหมือนกัน

คุณมีเวลาในการไปทำหลักฐานใหม่หรือเปล่า
อันนี้ชาวเน็ตเขาถาม นะ ใช่ค่ะ